ยังอยู่กับหมอไก่นะคะเพราะว่าช่วงนี้หมอไก่จะพาไปเช็คดวงสิบสองราศีในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกว่าหกราศีแรกดวงใครจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหนไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันนี้หมอไก่จะมาเช็คดวงชะตาราศีนะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะว่าดวงของคุณจะได้เจอข่าวดีเรื่องไหนบ้างนะคะ
และในครั้งนี้ค่ะหมอไก่จะมาเช็คดวงของคนนะคะทั้งหกราศีแรกก่อนค่ะว่าดวง
ของคุณจะได้เจอข่าวดีเรื่องไหนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะสำหรับราศีแรกนะคะนั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะชาวราศีเมษนะคะถ้าจะพูดถึงดวงชะตาในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บอกได้เลยนะคะ
คุณก็เหมือนกับได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยเฉพาะหลังปีใหม่ไทยนะคะ
เพราะว่าในช่วงนั้นค่ะจะมีดาวใหญ่โยกย้ายราศี
อย่างดาวพระรหัสบดีนะคะซึ่งเป็นดาวบุญใหญ่
เข้ามาทับอยู่ในดวงชะตาของคุณค่ะพอดาวพระรหัสบดีเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตาของคุณแล้วนะคะ
ก็ส่งผลทำให้ชาวราศีเมษนะคะเหมือนกับได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ความสำเร็จความสมหวังจะเข้ามาเยือนในชีวิตนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำหรือว่าข้าราชการค่ะจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้อวยยศนะคะ
ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ดวงดีไม่แพ้กันค่ะ
เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายกิจการให้ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะคะ
ต่อมาชาวราศีพฤกษกค่ะขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงนี้ได้เลยนะคะ
เพราะว่าดวงชะตาของคุณค่ะจะมีความเกี่ยวข้องกับดาวมริตยูนะคะ
ซึ่งเวลาที่ดาวมฤตยูค่ะเข้าไปเกี่ยวข้องกับดวงชะตาของใครดวงชะตาของคนนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ
โดยดวงชะตาของชาวราศีพฤกษกค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีพฤกษกคนไหนค่ะคิดอยากจะย้ายงานอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายสมใจ
แต่ถ้าคุณไม่ได้คิดว่าจะโยกย้ายงานไปไหนนะคะก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายภายในค่ะ
เช่นการย้ายแผนกนะคะการได้รับผิดชอบงานใหม่ได้ดีลงานกับคนใหม่ใหม่ค่ะ
ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
ต่อมาชาวราศีเมทุนค่ะ ถ้าจะถามว่าเรื่องไหนที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ
บอกได้เลยนะคะว่าเรื่องนั้นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ
ชาวราศีเมทุนมีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องของการเงินอย่างมากเลยนะคะ
เหตุเพราะว่าดาวพระรหัสบดีค่ะจะย้ายนะคะเข้ามาสู่เรือนการเงินของชาวราศีเมทุน
และได้ตำแหน่งสำคัญอย่างราชาโชคค่ะ
ส่งผลทำให้ชาวราศีเมทุนมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ
ต่อมาชาวราศีกรกฎค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ
ดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโลกหมดภัยนะคะ
อุปสรรคปัญหาใดที่เคยทำให้คุณปวดหัวปวดใจก็จะคลี่คลายไปแล้วค่ะ
เหตุเพราะช่วงที่ผ่านมานะคะชาวราศีกรกฎโดนอิทธิพลจากดาวเสาร์ที่เล็งดวงชะตาของคุณอยู่มานานกว่าสองปีครึ่งค่ะ
พอดาวเสาเล็งดวงชะตานะคะก็ส่งผลทำให้ชาวราศีกรกฎค่ะเครียดนะคะเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีนึงนะคะ
ดวงชะตาจะดีแต่ก็ยังดีไม่เต็มร้อยค่ะแต่พอดาวเสาหลีกไปแล้วนะคะในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎดีขึ้นทันทีนะคะต่อจากนี้ค่ะดวงชะตาของชาวราศีกรกฎก็จะดีขึ้นทั้งเรื่องของการงานและการเงินนะคะ
ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีมากสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะคะเหตุเพราะดาวเสาร์ค่ะจะย้ายเข้ามาเล็งอยู่ในดวงชะตาของคุณนะคะ
ส่งผลทำให้ชาวราศีสิงศ์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แต่ว่าคุณจะต้องเหนื่อยต้องสู้ต้องฝ่าฟันจะต้องมีอุปสรรคก่อนนะคะถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าถ้าชาวราศีสิงศ์นะคะอดทนขยันไม่ท้อถอยนะคะรับรองว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีกันนะคะสำหรับชาวราศีกันค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีแบบ full option เลยนะคะเพราะว่าดวงดีทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพค่ะ
แต่ว่าเรื่องที่จะโดดเด่นไปตลอดทั้งปีนะคะนั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะถือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะเป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวของชาวราศีกันเลยก็ว่าได้ค่ะ
ไม่ว่าคุณผู้ชมนะคะจะเป็นคนราศีอะไรค่ะหมอไก่ก็ขอแนะนำนะคะให้คุณหมั่นทำบุญสร้างกุศลเอาไว้เยอะๆนะคะ
เพราะว่าแต้มบุญค่ะจะเป็นสิ่งที่หนุนนำทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นนะคะและในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะ
หมอไก่ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจปรารถนานะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า
และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง